เราได้ลูก away goal นะฉะนั้น หนึ่งศูนย์ เนี่ยถ้าทำไม่ได้ในเมือง

จะสู้ต่อแล้วก็คือก็ ผมรู้แหละว่าว่าแกก็พร้อมที่ให้กำลังใจ
ครับอย่างเช่น วันที่สิบเจ็ดก็ก็เข้ามาชนะในสนามซึ่งซึ่งพวกเราจะสู้
ขอบคุณมากครับปองครับ ตอนนี้นักเตะทีมชาติไทยก็ กำลังเดินทาง
จับน้ำเลยครับ
ขอบคุณมากครับอ่าขอบคุณครับ
ตอนนี้น่านักฟุตบอลทีมชาติไทยน่าจะ